เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนทางด่วน
ซึ่งเขาบอกว่าคุณลุงกับคุณป้าขับรถ

ทำให้คันท้ายมาแล้วก็เหยียบเบรกไม่ทัน

เดี๋ยวไปดูเหตุการณ์นี้ก่อนค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้น

คุณผู้ชมคือเรื่องเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น
เพราะว่าเหตุการณ์ชนท้ายตอนที่เกิดเหตุ

คู่กรณีให้การแบบตรงกันข้ามกันเลยคือมันไม่เหมือนกัน
ตรงที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะคู่กรณีเขายอมรับผิด

แล้วคุณลุงคุณป้าเนี่ยก็บอกว่ารถผมเนี่ยมีประกันไม่เป็นไร
ทีนี้หลังจากนั้นให้รอ
รอคู่กรณีที่สอนอ
พอมาถึงปั๊บคุณลุงคุณป้า
ไม่ได้พูดเหมือนเดิมตอนที่เกิดอุบัติเหตุนะ

ซึ่ง พอขับรถมาเร็วมากแล้วมาชนท้ายโดยที่เขาไม่ได้เบรก
คือคุณลุงกับคุณป้าหาว่าคันหลังมาชนท้าย
พอคลิปนี้มันถูกแชร์ไปนี่ชาวเน็ตเขาก็มีทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย
บางคนก็บอกคันหลังผิดบางคนก็บอกว่า
หรือว่าคันหน้ามันเบรกกระทันหันเนี่ย
ส่วนใหญ่เขาบอกว่าถ้าชนท้ายผิดมันก็เป็นข้อถกเถียงกัน
เรื่องนี้เราถามกับทางด้านของประธานชมรมสนับสนุนการต่อสู้เพื่อความยุติธรรมนะฮะ
ถามว่าแบบนี้มันเข้าข่ายอะไรได้บ้างฮะ
ทนายบอกว่าการเบรกโดยไม่มีเหตุอันสมควร
คืออยู่ก็เบรกเนี่ยทำให้รถคันหลังมาจิ้มตูดเนี่ยนะฮะ
ก็ถือว่าเข้าข่ายพยายามฆ่าได้นะคุณ
ถือว่าคันหน้าผิดนะเข้าข่ายพยายามฆ่า
เพราะมันอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงก็ได้
เดี๋ยวเราต้องไปศึกษากฎหมายข้อนี้กันให้จำชัดกันซะหน่อยนะฮะ